คาดการณ์กันว่าพรุ่งนี้จะมีประชาชนเดินทางไปที่บริเวณท้องสนามหลวง
และพระบรมมหาราชวังจำนวนมากนะคะ
ในการเพิ่มขีดความสามารถที่จะให้บริการประชาชนด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดราชการที่มีประชาชนเดินทางไปจำนวนมากค่ะ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
เปิดเผยว่าสำนักงานกศธช มีหนังสือแจ้งไปยัง
ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายให้เพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
พร้อมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซม
และแก้ไขปรับปรุงโครงข่ายโทรคมนาคมที่นำมาให้บริการในเขตพื้นที่พระบรมมหาราชวัง
สนามหลวงและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สามารถใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ
ที่จะมีประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมมากกว่าปกติ

และถนนหน้าพระรานและถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะคะ
เพื่อรองรับการใช้งานที่หนาแน่นในบริเวณสนามหลวง
และถนนรอบพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งกำลังดำเนินการในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถรองรับการใช้งานได้เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้าร้อยค่ะ
นอกจากนี้ยังได้จัดเต็นต์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มานั่งพัก

และการไฟฟ้านครหลวงรอบสนามหลวง
เน้นการใช้งานเส้นทางสนามหลวง
ฝั่งบริเวณกิจกรรมและพระบรมมหาราชวังค่ะ
อีกทั้งยังจัดทีมดูแลโครงข่ายต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จัดฟรีไวไฟให้บริการโดยรอบบริเวณสนามหลวง
และพระบรมมหาราชวังมากกว่า เจ็ดสิบ จุด
แบ่งเป็นสนามหลวงฝั่งบริเวณกิจกรรม สี่สิบสี่ จุด
และพระบรมมหาราชวัง ยี่สิบหก จุด
ครอบคลุมพื้นที่ด้วยสปีดความเร็วสูง
จะให้บริการตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
นอกจากนี้ยังมีสถานีชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ
ใช้โทรศัพท์มือถือฟรีในกรณีฉุกเฉิน
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หนึ่ง ล้านสิทธิ์ด้วยค่ะ